นี่คือการจับจริงแจกจริงกับแคมเปญ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
สองเตรียมแจกโชคแล้วครับพี่น้องครับ
วันนี้จะเป็นการจับมอเตอร์ไซคันที่สองแล้วนะฮะ
อย่ารอช้าทีมงานของเรารออยู่แล้ว
ไปกันที่สตูดิโอแจกโชคกันเลยครับ จับจริง
๒๒๐กว่าครับผม
ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะได้ครับผม
มอเตอร์ไซคันนี้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง
เพื่อเป็นแรงใจให้กับพี่น้องชาวไทยสู้ต่อไป
ในสภาวะที่ไม่สู้ดีของเศรษฐกิจ
คาราบาลจับจริงแจกจริงครับ
มาเลยมาเลยแน่นอน
นะคะเรายังคงมอบโชคกันทุกๆวันอย่างต่อเนื่อง
เพราะนี่คือปรากฏการณ์ของสองยักษ์ใหญ่
จับมือกันระหว่างไทยรัฐและเครื่องดื่ม

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่และใหญ่จริงคุณผู้ชมครับ

ถ้าดื่มแล้วเนี่ยก็อย่าลืมส่งชิ้นส่วนมาร่วมสนุกกับเรา
ร่วมลุ้นของรางวัลก็คือมอไซค์ร้อยคัน
และแจกล้านอีกถึงสามครั้งครับ
เดิมผู้โชคดีคนแรกไปเมื่อวานนี้สดร้อนเลยนะคะ
ส่วนวันนี้เราก็จะจับแจกมอเตอร์ไซค์กันอีกค่ะคุณค่ะ
เราจะแจกแบบนี้ต่อเนื่องทุกวันให้ครบร้อยคันเลยค่ะ
ตื่นเต้นมากนะคะยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มาก
ส่งมาแล้วเนี่ยอย่าลืมดูหน้าจอรอดูตลอดข่าว
ในช่วงของการประกาศผลรางวัลท่องคาถาไว้เลย

จะเป่าคาถามหามอไซค์
ไม่ต้องเข้าหาถงคาถาอะไรเลยเพราะวันนี้ดวงล้วน

โชคดีนั่นก็คือคุณนัท

ไซค์ร้อยคัน นี่ง่ายเพียงส่ง

นามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียน

นั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนาม

รศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝา
แล้วบีบ ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้งแต่
วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที

แหมได้มอไซค์ไปก็จะขับไปแง

มาลุ้นกันว่าคุณจะเป็นผู้โชคดีหรือไม่ค่ะ

ขอบคุณนะครับ ครับสวัสดีครับ คุณผู้ชมค่ะความสนุกสนานของตลอดข่าว

ย เย้
ยินดีด้วยนะคะสำหรับผู้โชคดีที่ได้รับรถมอเตอร์ไซคันที่สองไป

ส่งมาร่วมสนุกกันได้